ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครกันนะครับ
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่น่าสลดใจ

และได้รับบาดเจ็บหลายคนนะครับ

เป็นเหตุการณ์เมื่อรถรับตู้
ขออภัยเมื่อรถตู้รับส่งนักเรียน
เกิดอุบัติเหตุชนกับรถยนต์นะครับ
บนถนนสายบ้านแพ้วพระประโทน

เสียชีวิตอยู่ภายในที่เกิดเหตุหนึ่งรายนะครับ

พบรถตู้สีเทาเป็นรถตู้รับส่งนักเรียน
พลิกตะแคงอยู่ในสภาพพังยับเยินครับ
ใกล้กันนะครับก็พบรถกระบะ
ยี่ห้อเชฟโรเล็ตสีขาว

บริเวณพื้นถนนเนี่ยมีเศษชิ้นส่วนของรถทั้งสองคันเนี่ย

และที่สำคัญนะครับก็คือพบร่างของเด็กนักเรียนมัธยม
โรงเรียนสิรินทรราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐม
นอนร้องโอดโอยได้รับบาดเจ็บ

ซึ่งเด็กหลายคนนั้นมีอาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนที่เกาะกลางถนนเจ้าหน้าที่พบเสาไฟฟ้าส่องสว่างหักโค้นลงมา
แล้วก็พบร่างของเด็กนักเรียนชายนอนเสียชีวิตนะครับ
นั่นก็คือนายพาทิศวีรกุลวัฒนาอายุ สิบหก ปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าซึ่งเสียชีวิต
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บคนอื่น
พ่อแม่ของนักเรียนที่เดินทางมากับรถตู้ได้เข้ามาถามหาลูกของตัวเองแล้วครับ
แล้วก็พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยเมื่อรู้ว่าลูกชายเสียชีวิต
ถึงกับร้องไห้ฟูมฟายเป็นที่น่าสลดใจแก่ผู้ที่พบเห็น
โดยเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้นำคนเจ็บ ส่งโรงพยาบาลมหาชัย จำนวนสามคน
แล้วก็โรงพยาบาลบ้านแพ้วอีก ห้า คน เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บทั้งสิ้นเนี่ยแปดคนนะครับ
จากการสอบถามนายแสวงทองสร้อยอายุ ห้าสิบ ปีนะครับคนขับรถตู้รับส่งนักเรียน
ก็บอกว่าขับรถมาตามเส้นทางบ้านแพ้วพระประโทนโดยมีนักเรียนอยู่บนรถ แปดถึงเก้า คน
ก่อนที่จะเฉียวชนท้ายรถตู้ของเขาจนทำให้รถตู้เสียหลักเขาก็บังคับรถไม่อยู่
มันเสียหลักแล้วก็พุ่งขึ้นเกาะกลางถนนชนกับเสาไฟส่องสว่างเกาะกลาง
แล้วก็ข้ามไปชนกับรถยนต์ของประชาชนที่ขับมาในฝั่งตรงข้าม
โดยมีภาพจากกล้องหน้ารถยนต์คันที่ตามหลังมาเนี่ยเป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็สอดคล้องกับคำบอกเล่าของคนขับรถตู้
เห็นรถกระบะแต่งซิ่งวิ่งแซงซ้ายไปด้วยความเร็ว
จากนั้นเพียงชั่วอึดใจก็มีล้อรถยนต์กระเด็นลอยมาชนหน้ารถคันที่เป็นเจ้าของภาพ
พอเกิดอุบัติเหตุแล้วล้อมันก็กระเด็นข้ามฝั่งมาเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นภาพส่วนหนึ่งจากนี่เห็นไหมฮะรถกระบะมันไปเร็วมากนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
นี่เป็นภาพส่วนหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาคือคนขับรถกระบะที่ขับเร็วมากเมื่อกี้

เจ้าหน้าที่ต้องควบคุมตัวไปส่งสารเยาวชน
เพื่อทำการไต่สวนฝากขังเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
พบว่าคนขับรถคนนี้ ชื่อสมมุติคือนายโก้
เป็นเยาวชนอยู่เลยอายุยังไม่ถึงสิบแปดปี
เขาอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะครับ
ดังนั้นนะครับก็ต้องขอให้ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร
อนุมัติไต่สวนแล้วก็ออกหมายขัง
โดยนายโก้เองนะครับรับสาภาพว่าเป็นคนขับรถกระบะ
คันที่ขับเร็วเนี่ยจริงก่อนเกิดอุบัติเหตุขับรถกระบะ
เอารถจักรยานยนต์ของเพื่อนไปซ่อมแล้วก็ไปดื่มสุรากับเพื่อน
ก่อนจะขับรถกระบะกลับบ้านด้วยความเร็ว
และมาถึงที่เกิดเหตุชนกับรถตู้รับส่งนักเรียน
หลังจากนั้นก็ขับรถหลบหนีไปจอดในลานจอดรถของร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ทำทีเหมือนเป็นลูกค้าจะมาซื้อของที่ร้าน
แต่จริงแล้วมาหลบ และท้ายที่สุดก็ถูกตำรวจติดตามสกัดจับกลุ่มไว้ได้ในที่สุดนะครับ
นอกจากนี้จากการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของนายโก้เนี่ย
พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอลสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สืบสวนสอบสวนแล้วก็ตั้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัสนะครับ